นี้นะคะอยู่ที่บางขุนนลจะอร่อยขนาดไหนไปพร้อมกันเลยในช่วง
สบัดรอบ กรุง สบัดทั่วไทย
วันนี้พามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแถวย่านบางขุนนนท์กันค่ะ
ร้านนะคะก็จะมีสองชั้นค่ะ เป็นชั้นล่างแล้วก็ชั้นลอยนะ
ดูดูไปก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปกติใช่ไหมคะ
แล้วอะไรคือความแปลกที่ให้โมโมอยากมาลอง
นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นอุด้งค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเจอในหน้าเพจก็เลยตามมากินนะคะ
เอาจริงๆก็คือเพิ่งเคยลองกินครั้งแรกก็นึกว่ามันจะไม่เข้ากัน
แต่ความจริงมันอร่อยนะ แล้วเส้นอุด้งที่เนี่ยเขาเหนียวนุ่มหนึบมากๆ
รสชาติน้ำซุปโอเคเลยค่ะ เผ็ดกำลังดี
ดีเลยค่ะงั้นก็มาที่นี่ก่อนเลยค่ะที่ศรีอยุธยาบางขุนนนท์ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
เขามีเมนูเส้นอูด้งด้วยนะคะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงจริง
มากเลยจ้า น่ากินสุดๆไปเลย มันมีความญี่ปุ่นนิดหนึ่งก็เส้นอูด้งไง คือมันแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหม
คือเจ้าของติ๊กต๊อกคนนี้นะคะเธอพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเมนูเส้นอูด้งของร้านก๋วยเตี๋ยวศรีอยุธยาอยู่บางขุนนล
ตั้งอยู่ที่แขวงบางขุนนลเขตบางกอกน้อยกรุงเทพครับร้านนี้ร้านดังค่ะ
โดดเด่นเรื่องเนื้อตุ๋นน้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็ยังเป็นร้านแรกในฝั่งธนบุรีที่ทำเมนูก๋วยเตี๋ยว
ด้วยเส้นอูด้งด้วย ปกติมันจะเป็นเส้นอะไร ก็เส้นเล็กนี่ไงเส้นหมี่เส้นบะหมี่
ก็ว่ากันไปแต่นี่เป็นเส้นอูด้งกลมใหญ่เด้งมีให้เลือกมากมาย
แล้วพอเส้นอูด้งมาผสมกับซุปก๋วยเตี๋ยวแบบไทยแบบเข้มข้นเข้มข้นคุณคิดดู
มันลงตัวกลมกล่อมมากเลยนะดังนั้นแล้วใครเห็นภาพที่เราเอามายั่วอย่างนี้
อดรนทนไม่ไหวไปค่ะไปชิมได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยาบางขุนนนท์นะคะ
เข้าไปตามต่อในติ๊กต๊อกของคุณมะเหมียวก็ได้นะจ๊ะ
ผมว่าเส้นอูด้งมันสัมผัสมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะมันจะนุ่มๆหนึบๆ โอ้ ยังไงฮะ ใช่หนึบ
เวลาดูดที่ โอ้ยเข้าจมูกเข้าตา
ถ้าเบื่ออูด้งอยากกินจูด้งเนี่ยก็ทักทาย
กินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง